มาดูเรื่องราวแปดเปื้อนวงการศาสนาอีกแล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้ชาวบ้านที่บุรีรำบอกว่า
ทนสุดและสุดจะทนและจะไม่ทนอีกต่อไปแล้วนะคะ
พระลูกวัดค่ะดื่มเหล้าเมาแอกิจของสงฆ์ไม่ทำ
ทำอะไรก็ไม่ทราบค่ะคุณผู้ชม
สุดท้ายแล้วไปแจ้งตำรวจไปบอกเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
ให้มาดูหน่อยนี่แกหลับเมาแออยู่ในกุฏิแบบนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่มาเลยก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู
เปิดออกดู ไม่ยอมเปิด
ไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก
แล้วสุดท้ายทำไงก็ต้องพยายามงัดแงะเข้าไปแบบนี้
พอเปิดเข้าไปได้ปุ๊บโอ้โหคุณคะหลักฐานมันทนโทษ
คาตาไปพบอะไรบ้างล่ะเนี่ยเมาแอแบบนี้เห็นก่อนเลย
แล้วก็ไปพบขวดเบียร์เปล่าๆสองขวด เนี่ย หลวงพี่ลื่น
ไม่ใช่ลื่นล้มนะชื่อแก หลวงพี่ลื่นหรือพระประทีปอายุสี่สิบสี่ปีค่ะ
พระลูกวัดบ้านประสาทอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรำ
ชาวบ้านบอกว่าพฤติกรรมแบบนี้ กินแต่เหล้า กิจของสงฆ์ไม่ทำนี่
ลุกขึ้นมาแล้ว ลุกได้แล้วค่ะพูดจาก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง ลุกได้เนอะ
ก็ยอมรับแต่โดยดีแล้วค่ะบอกว่าให้ทีมงานให้ทีมงานว่ะ
ให้ทีมงานไปซื้อเบียร์มาให้ดื่มสองขวดตัวเองเนี่ยไม่ได้อยากกินนะคะ
แต่องค์ที่มันอยู่ข้างใน หลวงปู่หรือเทพเจ้าที่มันอยู่ข้างใน
อยากกินแกก็เลยต้องยกซดแล้วตอนที่จังหวัดที่กระดกไปเนี่ยค่ะ
ตัวแกเองแกก็ไม่รู้ตัวเลยนะว่าแกดื่มข้างในอยากกิน
คนที่เสพอยู่คือคนที่อยู่ข้างใน ตำรวจบอกว่าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรในเมื่อเราคุยกับคนข้างในไม่ได้คุยกับหลวงพี่ก่อนแล้วกัน
หลวงพี่ไปให้ปากคำที่สพบ้านด่านและสุดท้ายค่ะ
พอไปเป่าแอลกอฮอล์คุณคะปลาเข้าไป สองร้อยหกสิบสี่ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ตำรวจก็เลยนี่จับศึกแบบนี้นี่นี่นี่นะ และตำรวจได้ให้คนข้างในเป่าไหม
ตำรวจบอกว่าคนข้างในไม่รู้เป่าได้หรือเปล่าหลวงพี่เป่าแทนก่อน
แล้วดูนะ สองร้อยหกสิบสี่ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ค่ะ ทีนี้เราไปถามพี่สะใภ้ของหลวงพี่ลื่นเนี่ย
พระรูปนี้พี่สะพ้ายเนี่ยบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็เคยเห็นว่าหลวงพี่เนี่ยดื่มจริง
ทั้งชุดเหลืองแบบนี้ก็เคยตักเคยเตือนมาแล้วหลายครั้งแต่หลวงพี่ลื่นแกอ้างบอกว่า
ไม่เคยดื่มเบียร์นะฉันเนี่ยไม่เคยดื่มเบียร์เลยแต่ทุกครั้งที่ดื่มเนี่ย
เพราะมีองค์เทพข้างในมาเข้าสิงแล้วอยากจะให้ฉันดื่มฉันก็เลยดื่มขึ้นไป
ฉันไม่รู้สึกตัวเลยไม่รู้สึกตัวเพราะฤทธิแอลกอฮอลนั่นแหละหลวงพี่
ไม่ใช่ว่าไม่รู้สึกตัวเพราะว่าองค์เทพอะไรหรอกนะอย่าอ้างเลย สุดท้ายถูกจับศึกแล้ว ค่ะ